ความคืบ
ตำรวจดำเนินการ ตอนนี้ความคืบหน้าเขามีการรายงานมา ยังยังยัง ยังไม่มีการรายงานเรื่องมา
แต่เห็นว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแล

จะดูแลไปนานแค่ไหนคะแล้วแต่เขาใช่ไหมคะว่า

ก็ดูดิเขาอยากได้ก็เอา
ท่านรองค่ะเรื่องนี้มันจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวไหมคะที่จะจุดมา
เป็นประเด็นทางการเมือง เห็นตำรวจบอกว่าไม่
สามารถที่จะออกหมายจับได้ในขณะนี้เพราะว่าไม่

ยัง หาพยานหลักฐานไม่ได้
ท้ายที่สุดแล้วจะสามารถให้ความเป็นธรรมได้ไหมคะคือจะสามารถให้ความเป็นธรรมได้ไหมคะกับ อะไรนะ เอาก็ก็เราก็ต้อง
ดูว่าใครเป็นคนทำ จะจับให้ได้ก่อน ว่าจะอย่างคุณเอก

คุณเอกชัยครับเขาโดนทำ
ก็ก็ก็ส่งคนไปดู ไปดูแลแล้ว ดูแลด้วยนะครับถ้าสำคัญ
ประชารัฐที่ออกมาเรียกร้องต้องได้สามตำแหน่งแล้วคุณ

แล้วก็ขู่อย่างนู้นอย่างนี้มีการพูดคุยกันไหมหรือว่า
ได้รับการเคารพจากนักการเมืองนี้
มีการมา ขอคำปรึกษาอะไรไหมคะ ไม่มี ท่านรองคะ

รัฐมีการออกมาเรียกร้องคณะรัฐมน

มื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมคะ มามาไหนป่ะ